พูดถึงเรื่องของโชคเรื่องของความเชื่อนะเราก็เล่าสู่กันฟังเป็นประจำ
โดยเฉพาะวันนี้ค่ะเป็นวันที่ดาวพฤหัสบดีจะย้าย
ใช่ ใช่ ย้ายเหรอ เป็นวันเปลี่ยนดวง หมอไก่บอกแล้วก็โหราจารย์ทุกท่านเนี่ย
ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเป็นในทางเดียวกันนะว่าวันนี้ก็เป็นวันสำคัญ
ใครที่ชื่นชอบหรือเชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยก็คงจะตั้งจิตตั้งใจจะไปทำบุญเสริมสิริมงคลกันใช่ไหม
วันนี้เราก็เลยมีคำแนะนำในการวิเคราะห์ในการเสริมดวงหรือว่าเป็นการสะดอกเคราะห์
ให้คุณผู้ชมได้มาติดตามกันวิธีการแบบไหนอย่างไรตามไปดูเลยค่ะ
ไปที่วัดเถนพลายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะวันพฤหัสสบดีหมายถึงว่าดาวพฤหัสสบดีที่มันย้ายในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่หลายคนเนี่ยอยากจะมาทำบุญโดยการมาไหว้บูชาพระราหูแต่ไฮไลท์เด็กก็คือที่นี่ค่ะจะมีการทำพิธีสะดอกเคราะห์แก้เคล็ดเสร
แล้วไม่ใช่โรงศพธรรมดาที่เราเห็นกันทั่วไปด้วยนะอืมเป็นโรงศพแปดสีสิบหกใบแบบนี้ค่ะโอ้โหหลากลายสีสันชอบสีไหนก็นอนสีนั้นเหรอก็ต้องมาดูนะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวันเกิดด้วยหรือไม่อ๋อหรืออาจจะไม่เกี่ยวอันนี้เราก็ต้องเดี๋ยวไปสอบถามที่ทางวัดอีกทีหนึ่งครับวิธี
ผู้ที่ทำพิธีสวดแล้วพระสงฆ์ผู้สวดบังสุกุลเนี่ยจะเป็นผู้สวดให้นะคะเสร็จแล้วลุกขึ้นมาไปทำพิธีถวายสังฆทานกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรอีกครั้งหนึ่งงานนี้ก็เรียกว่าเป็นการทำตามความเชื่อนะคะ เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุทำแล้วสบายอกสบายใจก็ทอืมำกันไปนะ คะมันเหมือนทำให้เราได้ระลึกนะคะว่า ถ้าเรา ค่ะ
ตายไปแล้วอะนะสิ่งไม่ดีผ่านไปเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่อะไรไม่ดีแล้วก็ทิ้งไปนะคะตั้งสติเริ่มต้นใหม่นะคะก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งทีนี้บอกกันหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะไปทำบุญนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของการวางแผนชีวิต ดาวพฤหัสย้ายแบบนี้ดวงดี จะมีทั้งหมดสี่ราศี สี่ราศีนะ
เด่นคือราศีกุม นี่คุณใบตองเลยนะคะส่วนราศีอื่นๆก็จะมีเมถุน เมษและราศีสิงห์ ถูกต้องนะคะ กุม อะเมถุน เมษและสิงห์
ส่วนอื่นก็ได้รับผลกระทบจากการที่ดาวพฤหัสย้ายบ้างเล็กน้อยนะคะถ้าอยากจะเสริมดวงก็ไปทำบุญกันได้นะคะ
ใช้ผลไม้สีเหลืองแล้วก็ไหว้ด้วยดอกดาวเรืองนะคะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในไทยรัฐออนไลน์หรือว่าจากหมอไก่พอพาทินีได้ค่ะ
เล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ
แต่จริงแล้ววิธีง่ายที่สุดก็คือสวดมนต์ อยู่ที่บ้านทำใจให้สบายอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สวดมนต์นะ